วันนี้นะครับตุลาการศาลทหารรับฝากขังสองผู้ต้องหาในคดีหมิ่นสถาบัน
เพิ่มอีก สิบสอง วัน แล้วก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
เพราะว่าเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีครับ

ได้ไม่อนุญาตให้ประกันตัวนางสาวนัทธิกาวรไทยวิทย์
และนายฮาริสมหาทนผู้ต้องหาตามหมายจับสารทหารกรุงเทพ
ในฐานความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
พร้อมให้ฝากขังต่อเป็นเวลา สิบสอง วัน
แม้ว่าทางทนายความผู้ต้องหาได้ยื่นหลักทรัพย์

เพื่อขอประกันแต่ว่าสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีมีอัตราโทษสูง
หากปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาทั้งสองอาจที่จะหลบหนีได้
ขณะที่นายพร้อมพงศ์นพฤษอดีตโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
และในเกียรติอุดมเมนสวัสดิ์อดีตสสศรีสเกต
พักเดียวกันถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำแล้ว
ภายหลังได้รับการพักโทษในคดีหมินประมาทอดีตประธานสารรัฐธรรมนูล
นานกว่า สิบ เดือน ท่ามกลางครอบครัวรวมถึงแก่นำพรรคเพื่อไทย
ที่ไปรอต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ